คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ขวัญโปรยไปเป็นเรื่องของผู้ชายคนนี้คลั่ง
เขาทำเหตุการณ์นี้คือน่ากลัวจริงทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคุณป้าแล้วแหละอายุห้าสิบเก้าแล้ว
ไม่พอทำร้ายเขาจนตายมีการเฉือนอวัยวะเพศของเขาด้วยอีกต่างหาก
ตำรวจเนี่ยพอรับแจ้งเหตุนะคะคุณผู้ชม
ก็ไปค่ะไปที่หน้าคอนโดแห่งหนึ่ง
คืออยู่ในซอยศรีบุญเรืองที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ปรากฏไปพบศพของคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ
ชื่อนางสาวจิตราอย่างที่บอกอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว
สภาพศพสยดสยองนะคะนอนหงาย
ใส่เสื้อแขนยาวสีส้มดำกางเกงขายาว
แต่กางเกงถูกถอดลงมากองอยู่ตรงบริเวณหัวเข่า
แล้วตรงบริเวณหัวของคุณป้าท่านนี้ถูกทุบด้วยของแข็ง
จนถึงขั้นเป็นรูขนาดใหญ่
ที่สำคัญอวัยวะเพศถูกเฉือนออกมากองเอาไว้ข้างศพ น่ากลัวมากนะคะใกล้กันตำรวจไปเจอกับมีดทำครัวยาวถึงสิบ
นิ้วค่ะแล้วก็มีค้อนด้วยด้ามค้อนเนี่ยหักเลยอะคุณผู้ชมแล้วยังมีค้อนเหล็กอีกต่างหากนะคะเจ้าที่เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานผู้ก่อเหตุทราบต่อมาคือนายขจรเดชขจำปาทอง
อายุยี่สิบสามปีเท่านั้นเอง เขานั่งอยู่หน้าคอนโดไม่ได้หนีไปไหน
สภาพเขาเนี่ยตามตัวเนี่ยแล้วก็มือเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดมากมาย
เจ้าหน้าที่เข้าไปคุมตัวไปสอบสวนที่สพสำโรงเหนือ
คนเนี่ยเข้ามาดูกันเต็มเลยตรงบริเวณนั้นคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าคอนโดแห่งนี้
สังเกตว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ตรงบริเวณท้ายรถกระบะนะคะ ครับ
คนเห็นเหตุการณ์ชื่อนางกัญญาเล่าแบบนี้ว่า ตัวคนตายนางสาวจิตราเนี่ย
คุณป้าท่านนี้เขาเป็นลูกจ้างกวาดถนนนะอยู่เทศบาลตำบลสำรงเหนือนี่แหละ
ปกติจะเห็นคุณป้าจิตราเดินมาตรงนี้แล้วก็มากินเหล้ากับมีกลุ่มคนอีกคนนึงเนี่ย
ที่อยู่บริเวณคอนโดตรงนี้ที่เขาก็อาศัยอยู่แถวนี้เหมือนกัน คุณป้าเนี่ยชอบมาดื่มเหล้าที่ร้านเป็นประจำ
แล้วก็ยังสั่งไปนั่งคุยกับคนก่อเหตุที่หน้าห้องชั้นหนึ่งวันนั้นเนี่ยนี่ค้อนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตอนนั้นเนี่ยเห็นเขามีปากเสียงกันกับคุณป้าตัวคนก่อเหตุก็คือนายขจรเดช
แล้วก็ต่อว่ากันไปต่อว่ากันมาตัวคุณป้าเนี่ยเหมือนกับไปต่อว่านายขจรเดชว่า
ตัวเธอเองเนี่ยคุณกัญญาบอกว่าเห็นเหตุการณ์นะ
แต่ไม่สนใจอะไรมากก็ตัดสินใจเดินขึ้นห้องไปอาบน้ำ
ไม่ได้คิดอะไรผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
เหมือนกับว่ามีคนไปพบเจอคนตาย
ไม่มีใครกล้าเข้าไปค่ะเพราะคนก่อเหตุเองก็ยังอยู่หน้าคอนโด
จนกระทั่งรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะให้เข้ามาตรวจสอบค่ะ
คือคนที่อยู่ในบริเวณคอนโดตรงนั้นเนี่ยก็
ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการด่าทอกันไม่พอใจกัน

อย่างที่บอกจับกลุ่มตัวได้เพราะเขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่ตรงนั้น

เจ้าตัวบอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุตัวเขาอยู่ในห้อง
แต่ตอนนั้นคนตายคุณป้าจิตตาเดินมาแล้วถือกดเหล้าขาวมาด้วย

เดินมาเสร็จก็จะมานั่งกินตรงหน้าห้องเขา
เขาเองไม่ได้ปิดประตูนะประตูห้องเปิดอยู่
แต่เขาไล่ป้าแล้วบอกว่าให้ไปกินที่อื่น
แล้วที่สำคัญป้าคนนี้ยังมาขอเขาสูบบุหรี่อีก
ก็ให้ไปด้วยนะแต่คนตายเดินเข้ามาต่อว่าเขา
ด่าเขาด่าทอเสียหาย
โมโหค่ะเอาค้อนทุบหัวไปจนด้ามหัก
ก่อนจะไปหยิบค้อนปอนอีกอันนึงมาทุบซ้ำอีกหลายครั้ง
แล้วลากศพป้าไปหน้าร้านขายของชำ
เอามีดแทงคอซ้ำแล้วลงมือเฉือนอวัยวะเพศ
เขาบอกที่ทำไปเพราะโมโห
คนตายมานั่งกินเหล้าที่หน้าห้อง

ตัวเองไม่ได้เสพยาอย่างที่ถูกกล่าวหา
โอ้โหอันนี้มันจะเป็นปมที่ทำให้ก่อเหตุขนาดนี้ไหมล่ะคุณคิง
อันนี้เป็นแค่คำบอกเล่าของคนก่อเหตุ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ว่ามันเป็นสาเหตุแค่เรื่องความไม่พอใจจากการมานั่งกินเหล้าหน้าห้อง
ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเดี๋ยวจะสอบสวนต่อไปค่ะ